อีกหนึ่งเรื่องก็คงเป็นอุทาหรณ์ให้ทั้งผู้ชายผู้หญิงที่เวลาเราไปซื้อของที่ห้างสรรพสินค้าอาจจะมีของเต็มไม้เต็มมือ

จะมีการเปิดรถปุ๊บก็จะเอาไปใส่ไว้หลังรถ
แต่จังหวะที่คุณเนี่ยกำลังง่วนกับหลังรถเนี่ย
ข้างหน้ามันมีคนเปิดเข้าไป

แล้วก็เอาของที่มีค่าหน้ารถคุณหายไปเลยคุณผู้ชม

ก็เป็นภาพนี่ดูในกล้องวงจรปิดของเรานะฮะ
วงกลมเอาไว้ในสีแดงเนี่ย

หนีออกไปนะครับจากนั้นสักพักก็มีหนีผู้หญิงคนเสื้อสีส้มนี่แหละ
ออกมาทำท่าแบบลุกลี้ลุกลนว่ามันเกิดอะไรขึ้นของหายหรือเปล่า
อะไรอย่างเงี้ฮะก็เดินตามมานะครับผู้หญิงคนนี้ก็คือเจ้าของรถ
ถูกผู้ชายเมื่อสักครู่นี่แหละขโมยของของเธอไประหว่างที่เธอเนี่ยเก็บของเอาไว้ที่ท้ายรถ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เองช่วงสักประมาณบ่ายโมงนะครับ
นางดวงรัฐกองแก้วเจ้าของรถก็ไปแจ้งตำรวจแล้วก็ให้การกับตำรวจ
บอกว่าหลังจากซื้อของเสร็จก็เดินไปที่รถ
จะเอาของไปเก็บไว้ท้ายรถเตรียมจะกลับบ้าน
ช่วงเดินไปท้ายรถมีการวางกระเป๋าสะพายเอาไว้ที่บริเวณเบาะนั่งด้านหน้าด้วยนะครับ
ขณะเก็บของก็มีเสียงคนเอ๊ะทำไมมีคนปิดประตู
เราไม่ได้เปิดนี่นะก็เลยชะโงกไปมอง
เห็นคนร้ายหยิบกระเป๋าถือไปแล้วแล้วก็เดินหนีไปเลย
ในกระเป๋าเนี่ยโอ้โหมีแหวนทองคำสองวงโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่อง
นาฬิกาข้อมือหนึ่งเรือนกำไรเพชรต้มหูเพชรพระสมเด็จหนึ่งองค์
บัตรแล้วก็เอกสารต่างรวมเงินสดอีกหนึ่งหมื่นบาท
รวมของมีค่าในกระเป๋าเธอกว่าหนึ่งแสนบาทเยอะมากอะค่ะเยอะเหลือเกิน
อาจจะเป็นไปได้ว่าคนร้ายอาจจะสะกดรอยตามออกมาจากในห้างแล้ว
เห็นไปซื้อของซื้อทองซื้อเพชรหรือเปล่าก็ไม่ทราบเหมือนกัน